ขอตอบเลยว่าเรื่องจริงแต่ไม่จริงทั้งหมด

หญิงสาวคู่หนึ่งขับรถไปจอดนะฮะ

แล้วให้ฝ่ายผู้หญิงนั้นถกเสื้อขึ้นมา

ริมถนนในรถแลกกับเงินห้าสิบบาท
เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องจริงแต่เขาออกมาชี้แจงแล้ว
แต่ว่าก่อนจะฟังคำชี้แจงไปดูคลิปภาพ
ที่เขาถ่ายลงโซเชียลไว้ครับ
ตัวจริงไงฮะ ตัวอะไรครับ
จริงเป็นไงครับ ตัวจริง สวย ดูในรูปมันเบลอ ๆเดี๋ยวไปไหนกันต่อครับ อ๋อดูในรูปมันเบอร์เบอร์ เดี๋ยวจะไป ครับ
มาเที่ยวกี่วันครับ มาอยู่ได้สอง

ไม่ใช่ไงเขาปิด แมสอยู่เลย มัน ต่ำ ลมดูด อ้าวก็มาแล้วก็ตามสัญญาค่ะตาม
คืนความสุขให้ เอฟ ซี ใช่ปะ

อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้หญิงพูดออกมาช่วงท้ายคลิป
นำไปโพสต์เอาไว้พร้อมข้อความระบุว่า
ผมขออนุญาตอ่านตามนี้นะคุณผู้ชม

คิดเห็นกันยังไงดูดนมออนไลน์
สาวหัวใสจอดรถกลางเมืองเชียงใหม่
ใครอยากดูดคิดค่าบริการไม่แพงนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนในอำเภอสันทรายเชียงใหม่
ก็ชายหญิงคู่หนึ่งเขามีรอยสักทั้งคู่ขับรถมาแล้วก็จอด
สักพักผู้ชายคนนี้ที่เดินเข้ามาก็เดินเข้ามาทัก
มาจากไหนไปไหนตัวจริงเป็นยังไง

ได้ฟังในคลิปเขาก็นั่นนะฮะมาแล้วก็

มีค่าบริการในการดำเนินการห้าสิบบาท
ชาวเน็ตก็เอ๊ทำไมทำแบบนี้ล่ะมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีนะ
นะฮะไม่รู้ว่าแต่ละวันนะเขาทำแบบนี้กับแฟนคลับที่เขาว่านั้นกี่คนกี่ราย
เห็นคลิปนี้มานานแล้วมันอยู่ในกลุ่มลับนะฮะ
คู่หรือสวิงกิ้งหรืออะไรประมาณเนี้ยอืมและกลุ่มคนที่มีรสนิยมอ่า
การมีอะไรกันนอกสถานที่แบบนี้นะฮะแล้วที่สำคัญคนที่นั่งรถไปด้วย
คนที่ถ่ายคลิปก็เป็นแฟนของผู้หญิงคนนี้แหละครับ
คุณผู้ชมก็ไปด้วยกันนะเขาบอกว่าเป็นการให้รางวัลคนที่ติดตามผลงานเขา
ผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับแต่แต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมมีชาวเน็ตคนหนึ่ง
ซึ่งน่าจะรู้เรื่องนี้แล้วก็มาเขียนว่า รู้ที่ทำผิดค่ะ
อันนี้เราไม่ทราบว่าเป็นคนในภาพหรือเปล่านะ
เธอเขียนว่ารู้ที่ทำผิดค่ะแต่ข่าวที่ออกไปเนี่ย
มันผิดไปจากหัวข้อข่าวเยอะมากเลยค่ะคลิปนี้มานานแล้วก่อนจะมีโควิดรอบสาม
เป็นคลิปที่ลงเอาไว้ในโอลี่เฟรนนะฮะแล้วเป็นการทำคอนเทนต์ขึ้นมา
ไม่ได้มีการเรียกเก็บเงินแต่ทำจริงแต่ไม่ได้มีการเรียกเก็บเงิน
ที่ลงไว้ว่าห้าสิบบาทนั้นไม่จริงแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นจริงนะซึ่งมีการลงเอาไว้ในโลกออนไลน์นั่นเองนะครับ
ซึ่งอันนี้ย้ำแบบนี้ว่ามันเกิดขึ้นจริงนะฮะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวจริงเท็จอย่างไรหรือคนในภาพอยากจะออกมาชี้แจงอย่างไร
ก็ติดต่อมาแล้วกันนะฮะ ค่ะเปิดพื้นที่ให้นะคะ ให้มาชี้แจงกันนะ
เราก็อยากรู้นะมันเป็นลักษณะกลุ่มแบบไหนมาอธิบายให้เราฟังหน่อย
ก็ไม่สมควรทำนะแบบนี้นะ มันก็ไม่สมควรทำอะนะ